ส่วนบรรยากาศที่สารอาญากรุงเทพใต้ให้ไปดูกันสักหน่อยนะ
เพื่ออะไรคุณไปยื่นต่อสารกรณีที่ถูกค้นบ้านโดยไม่ชอบทำ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้นี่คือยังเดินทางไม่ถึง

ยังให้สัมภาษณ์อยู่ที่สโมสรตำรวจอยู่กับทนายอนัญชัยอยู่เลย
ใช่นะครับแล้วก็ยังไม่ได้ส่งทีมทนายเข้าไปยื่นเรื่อง
ร้องขอให้สารไต่สวนทางละเมิดกรณีการขอหมายค้นของชุดจับกลุ่มด้วย
ให้สัมภาษณ์อยู่ที่สโมสรตำรวจ
ไม่รู้ว่าในช่วงบ่ายเนี่ยจะไปที่นี่หรือเปล่านะครับจากการโทรสอบถามทีมทนายความที่ได้รับ
ในช่วงบ่ายน่าจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับการยื่นคำร้อง
ในกรณีดังกล่าวด้วยนะครับ
จากบรรยากาศที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ยังมีบรรยากาศต่อนะฮะ ค่ะ
ใช่ค่ะเห็นบอกว่าคุณสันทนาไปยื่นหนังสือนะคะ
แล้วก็ถือว่าเป็นการยื่นหนังสือแบบด่วนที่สุดเลย
โดยคุณสันทนประยูณรัฐเนี่ยอดีตตำรวจสันติบาล
ทำหนังสือยื่นข้อเสนอแนะด่วนสุดเลยค่ะนะคะ
ให้กับสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ
เกี่ยวกับรองผู้บัญชาการเกี่ยวกับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทั้งสี่นาย
ซึ่งก็เป็นแคนดิเดตของพบตรนั่นแหละค่ะ

วันที่จะมีพบตรคนใหม่หรือเปล่า
แต่คุณสันทนะบอกเบรกไว้ก่อนดีไหม
แล้วคุณสันทนาแนะนำนายกยังไงบ้าง
คือยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเสนอแนะการพิจารณา
แต่งตั้งข้าราชการตำรวจให้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
โดยให้คำนึงถึงเรื่องของอาวุโสและความรู้ความสามารถประกอบกัน
โดยเฉพาะประสบการณ์ในงานสืบสวนสอบสวนเรื่องของงานป้องกันหรือปราบปราม
แต่พอมันมีเหตุการณ์เกี่ยวกับกรณีบิ๊กโจ๊กมาแบบนี้
คุณสันทนาก็เลยมีข้อเสนอแนะแปลกใหม่
ก็เลยเสนอให้แต่งตั้งพลตำรวจเอกรอยอิงคภัยโรธ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอาวุโสลำดับที่หนึ่งเนี่ยนะคะ
เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แล้วไอ้ที่บอกว่าแปลกใหม่เนี่ยเพราะอะไร
มีการประเมินผลงานภายในหกเดือนค่ะ
สมควรจะให้ดำรงตำแหน่งต่อไปไหม
รวมถึงแล้วสำหรับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ล่ะ

ให้ไปรับราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรีมีกำหนดหนึ่งปี

คือบิ๊กโจ๊กเคยไปอยู่ที่นั่นสองปีก่อนหน้านู้นแล้วนะ

แล้วสำหรับพลตำรวจเอก กิจรัฐพันเพชรเนี่ยนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอาวุโสลำดับสามนี่นะ
อันนี้ ให้ดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต่อไป
เพื่อให้แสดงความรู้ความสามารถในงานสืบสวนสอบสวน

โอนไปรับราชการเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
และอีกหนึ่งคนก็คือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
อันนี้เสนอให้ไปดำรงตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ

ใช่ค่ะรวมถึงบอกด้วยนะ
ว่าถ้าเกิดว่าหกเดือนบิ๊กรอยไม่ผ่านการทดลองงานที่บอก
ก็จะควรที่จะให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ย

แล้วก็คุณสันทนประยูณรัฐนะฮะยังยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี
เพื่อเสนอแนะการพิจารณาแต่งตั้งข้าราชการตำรวจเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ที่คุณอริยาเล่าให้ฟังนะฮะ
โอ้โดยให้คำนึงถึงความอาวุโส
และความรู้ความสามารถประกอบกันนะครับ
ใช่ค่ะนี่แหละถึงบอกไงว่า
เอ๊ะวันนี้เนี่ยคุณสันทนาตั้งใจแล้วบอกว่าจะมาเป็นอะไรนะ
ที่ปรึกษาให้คำแนะนำให้คำเสนอแนะ

แต่ถึงแม้ว่าตอนนี้ไม่สามารถไปทำหน้าที่ตรงนั้นได้
ก็ยังไงก็อยากจะมายื่นหนังสือ

อยากให้ตอนนี้ทั้งสี่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ไม่ว่าจะเป็นรองรอยใช่ไหม

รองตายรองต่อรองโจ๊ก
รักเกียรติและศักดิ์ศรีของตนเองให้เห็นแก่ประโยชน์

เพราะขณะนี้กำลังมีปัญหาเรื่องการเมืองภายใน
ทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเสื่อมเสียไปด้วยนะครับ
แล้วก็เห็นว่าตำแหน่งพบตรไม่ใช่ตำแหน่งต่างตอบแทน
แต่นายกรัฐมนตรีควรจะตอบแทนประชาชนและสังคม

ผมจะกลับมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกครั้ง
เพื่อติดตามผลการประชุมกตรด้วย